เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ที่เกาะกลางถนน

กับรถตู้โดยสาร
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพด้วยกันนะคะ

ส่วนใหญ่แล้วทั้งผู้เสียชีวิตทั้งผู้บาดเจ็บ
เป็นแรงงานชาวกัมพูชานะคะ
ตำรวจสพวัฒนานครและกู้ภัย
ไปตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสุวรรณสอน
ตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครสะแก้วค่ะ
จุดนี้คือจุดที่มุ่งหน้าอำเภออรัญญประเทศ
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าวัดโนนจิก
มีรถตู้โดยสารสีขาวนะคะข้างรถมีข้อความระบุว่า
กาญจนาแดนไทยสงฆ์เป็นเจ้าของ
จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยินค่ะ
มีรอยเลือดกระเด็นเต็มรถเลย
และใกล้กันไปพบกับรถเก๋งโตโยต้าสีดำ
หงายท้องล้อชี้ฟ้า
พังเสียหายทั้งคันเหมือนกันนะคะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับรถตู้
และผู้โดยสารชาวกัมพูชาเสียชีวิตเลย
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยสี่ศพและไปเสียชีวิตเพิ่ม
ขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลอีกหนึ่งศพ
จำนวนนี้มีเด็กชายที่เสียชีวิตด้วยนะคะ
เป็นเด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
ส่วนผู้โดยสารชาวกัมพูชาอีกส่วนหนึ่ง
และคนขับรถเก๋งได้รับบาดเจ็บรวมเจ็ดราย
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ

นายจรัสแดนไทยสงฆ์เจ้าของรถตู้
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุนายเทียรพงศ์สุโพนอก
คนขับรถตู้ที่เสียชีวิตเช่นกันเนี่ยนะคะ
ขับรถไปรับแรงงานชาวกัมพูชา

รถเก๋งเขาเสียหลัก
พุ่งชนต้นไม้ที่เกาะกลางถนนก่อน

มาชนประสานงากับรถตู้โดยสารอย่างจัง

แล้วก็ ล้อเนี่ยชี้ฟ้าสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของรถตู้ค่ะ ไปที่ตลาดโรงเกลือครับผม มามาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพประตูน้ำครับผม เขาจะไปทำอะไรครับ เขา
จะไปต่อพัดบ้างเป็นคนคนกัมพูชาครับผม
ทั้งหมดมีคนไทยแค่คนขับคนเดียว หลังเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
นายนัทชัยนำภูลสุขสรรค์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้ว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ไปตรวจสอบทั้งจุดเกิดเหตุและไปเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลด้วย
ซึ่งตอนนี้เองตำรวจสภ.วัฒนานครเตรียมตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งค่ะ